เอามาดูเรื่องของการผ่อนปลนมาตรการ หก กิจกรรม
ตอนนี้ประชาชนค่ะให้ความสนใจมาก
เอาจองคิวตัดผมกันบ้าง
ออกพาครอบครัวเลยนะใช้คำนี้เลยพาครอบครัวไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไปสถานที่ต่างเนี่ยนะคะ
เอาพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในแต่ละพื้นที่หน่อยนะคะ
ว่าแต่ละคนเขาเข้มงวดมากน้อยแค่ไหน
ช่วงนี้ค่ะหลายคนผมยาวแล้วต้องไปตัดผม
จุดนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านตัดผมร้านตัดผมผู้ชายนะ
ลาดพร้าวค่ะเน้นปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐเข้มงวด
ทำความสะอาดร้านฆ่าเชื้ออุปกรณ์ตัดผม
พร้อมทั้งจัดเก้าอี้ตัดผมให้มันเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร
ส่วนหน้าร้านล่ะจัดเก้าอี้ไว้ให้สำหรับผู้ที่มาใช้บริการนั่งรอเพื่อลดการแออัด
มีบัตรคิวแล้วก็โทรจองคิวล่วงหน้า
ด้านหน้าร้านเขาเขียนไว้นะถือเป็นอาชีพที่ตอนนี้
คนที่ผมยาวแล้วเพราะว่ากักตัวมาหลายมาเดือนสองเดือนเนี่ยนะคะ
อยากจะไปใช้บริการมากที่สุดค่ะ
ต่อไปเป็นจุดที่จริงแล้วเปิดผ่อนปลนมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ
ก็คือไปใช้บริการได้แต่พอมีข่าวว่ามันผ่อนปลนเนี่ย

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศห้างสรรพสินค้ากลางเมือง
พบว่าทางเข้าก็มีการวัดอุณหภูมิให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการแหละ
แต่ช่วงนี้คนมันเยอะพอคนมันเยอะ
ตอนนี้ค่ะไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเห็นได้ชัด

กลับมาเป็นแบบเดิมอีกแล้ว
และเขาก็เลยอยากให้ประชาชนนะคะเว้นระยะห่างทางสังคมหน่อย

อย่าลืมนะอย่าลืมนะเว้นระยะห่างทางสังคมด้วย
มีประชาชนมาซื้อของจำนวนมากไม่ต่างกับพื้นที่ในกรุงเทพเลย
พบว่าจุดที่จำหน่ายอาหารสดจุดนี้แหละคนไปยืนออกันไง
เวลาไปดูปลาเราก็อยากดูตาตัวไหนมันใส

นี่แหละค่ะมันเป็นจุดที่คนไปยืนออกัน
ส่วนโซนจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคนแน่นเนี่ยนะ
วันนี้ไม่มีบรรยากาศการแย่งซื้อกัน
ซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้เอาเหล้าเอาเบียร์มาเติมที่ชั้นวางของเพิ่มเติม
ก็เลยไม่มีคนไปออกกันซื้อนะคะ
และจากเรื่องนี้ที่ออกมาที่คนไปยืนออกันซื้อของกัน
นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรค
ยอมรับว่าภาพการเดินทางและไปซื้อของตามซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มันมากขึ้น
ทำให้เชื่อได้ว่าคุณหมอเชื่อเลยนะ
เชื่อว่าจะพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสัปดาห์หน้า
และเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องเตรียมรับมือ
ก็หวังว่าจะไม่เจอการระบาดรอบสองนะในประเทศไทย
เพราะส่วนใหญ่ประชาชนก็ยังใส่หน้ากากอนามัย
ต้องทำไปพร้อมกันทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะคะ
เช่นเดียวกับโฆษกสวบคที่พูดถึงเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้
ก็บอกว่าถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันพุ่งสูงขึ้น
สบคเองต้องทบทวนมาตรการผ่อนปลนอีกครั้ง
ดังนั้นขอให้ผู้ประกอบการจัดระเบียบตามมาตรการที่วางเอาไว้
และผู้ใช้บริการเองก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย
ระยะห่างทางสังคมตลอดเวลารวมถึงล้างมือเป็นประจำนะคะ
ควบคู่กันไปได้ประโยชน์ไปพร้อมกัน

อืมอย่างที่บอกไปลองก่อน รอบแรกถ้าเกิดว่าตัวเลขเด้งกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ผู้ป่วยเยอะขึ้นเหมือนเดิมก็กลับไปล็อกแบบเดิมอีกนะฮะล็อกคลาย
ล็อกคลายอยู่แบบนี้ชีวิตเราก็ไม่มีความสุขนะคุณผู้ชม